คุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่า
เบรกแป๊บพักแป๊บพักก่อน
ชาวเน็ตสายเผือกสายมโนทั้งหลายนะคะพักยกกันแป๊บนึงนะคะ
หลังจากที่หลายคนตามหาผู้หญิงปริศนาคนหนึ่ง
ที่มือของเขาไปโผล่เป็นภาพกำลังอุ้มลูกสิงโต
เล็บสีดำด้วย ทาเล็บทำเล็บเนี่ยแบบนี้เนี่ยแหละนะคะ
แล้วก็คุณสงกรานเตชนรงค์เนี่ยเขาโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดีย
หลายคนก็พุ่งเป้ากันไปต่างนานาจับผิด

เป็นเรื่องเป็นราวถึงขนาดที่บางคนเข้าไปโพสต์ข้อความต่อว่าคุณพ่อน้องปีกันยกใหญ่เลยนะ
นักสืบไซเบอร์บางคนก็มีการพาดพิงคาดเดาไปถึงเน็ตไอดอลรุ่นบุกเบิก
จำได้ไหมคะคุณบอลลูนพินสุดามีภาพอุ้มสิงโต
คือที่เหมือนกันเนี่ยคือสิงโตตัวนี้เหมือนกัน
แล้วประจวบเหมาะกับเล็บเนี่ยทำเล็บเหมือนกัน
ก็เลยงานเข้าเธอแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ
แล้วก็ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดมันจะบานปลายใหญ่โตกันไปมากกว่านี้
น้องชายของไฮโซหมื่นล้านก็คือคุณภูผาเตชนรงค์เนี่ยนะ
เขาออกโรงเองแบบเบาพอหอมปากหอมคอ
มือของหญิงสาวปริศนาที่ว่านี้ไม่ใช่สาวที่ไหนแต่เป็นญาติของเธอนั่นเอง
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องมีใครออกมาชี้แจง
ไม่ต้องมีการแถลงข่าวไม่ต้องแก้ข่าวใด

ใช่คือมันแค่เป็นความบังเอิญ
เป้ากันไปเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง

คราวนี้ก็เงิบอีกระลอกนึงแล้วนะคะคุณผู้ชม